คุณผู้ชมที่จังหวัดราชบุรีนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งไปงานศพของเพื่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายน ก็ไปร่วมงานศพ จากนั้นไม่กลับบ้านอีกเลยค่ะลูกชายก็งงว่าเออพ่อหายไปไหน จนสุดท้าย ยี่สิบสอง เมษายนมีชาวบ้านวิ่งมาบอก เจอพ่อแล้วนะ แต่พ่อเป็นศพอยู่กลางทุ่งนาค่ะคุณผู้ชมอืม ค่ะอืม
ตำรวจภูธรเมืองราชบุรีเข้าตรวจสอบเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตคล้ายถูกฆาตกรรมอยู่กลางทุ่งนาในตำบลอ่างทองห่างจากบ้านเรือนเพียงสี่ร้อยเมตรนะคะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายเสรีทองโกมลอายุ ห้าสิบสอง ปี สภาพศพขึ้นอืดแล้วแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งเลยค่ะ
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสองวัน เบื้องต้นตรวจสอบสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลบริเวณหน้าท้องสองแผลนะคะ แต่เป็นแผลฉกรรจ์จนไส้เนี่ยทะลักออกมาเลย แล้วก็มีอาวุธปืนลูกซองสั้นตกอยู่หนึ่งกระบอก มีปลอกกระสุนปืนอีกจำนวนหนึ่งด้วย ตำรวจเขาก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ

เจอศพพ่ออยู่กลางทุ่งนา

จนทำให้กลายเป็นเหตุการณ์แบบนี้
เบื้องต้นตำรวจก็เลยสันนิษฐานนะคะว่านายเสรีเนี่ยอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกับคู่อริจนถูกตามมาเอาเรื่องและคงเคลียร์ปัญหากันไม่ได้เลยถูกทำร้ายจน